หนุ่มหล่อโอ้โหคนนี้เห็นอยู่คุณผู้ชมกล้ามใหญ่มาก
คุณวันนั้นฉันสไลด์ภาพไปฉันเอามือทาบอกแบบนี้
โอ้โหแผงอกมาแน่นมาก

วันก่อนเรานำเสนอไปเขาก็มาปั่นจักรยาน

เตรียมหัวใจให้ดีนะคะบอกเลยว่าหัวใจจะวายค่ะคุณผู้ชม

เรียกว่าเป็นนุ่มที่ฟิตร่างกายอยู่เสมอนะสำหรับพี่แบรี่

นิดเซ็กซี่หน่อยสาวจ๋าชอบไหมจ๊ะแบบนี้

กลัวคนอื่นตัดหน้ากลัวพี่แจ๊คตัดหน้าไม่ได้หรอก

คุณค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนิดนึงเขาออกกำลังกายนะคะ
เป็นยังไงเสยผมยังหล่อเห็นแค่ข้างจมูกยังหล่อเลยคุณ

แซ่บเหลือเกินเหนื่อยไหมคะว่าคุณอยากจะเอาผ้าเนี่ย

ถามคุณหน่อยคุณเพดูกี่รอบถามก่อน
แต่ออกกำลังกายคนเดียวมันคงเหงาไป
นี่เลยค่ะรูปถัดมาชวนหนุ่มนิกกี้นัชัดมาด้วยนะคะ
เห็นแล้วกดไลค์แทบไม่ทันเชื่อว่าหลายคนซูมกันใหญ่เลย
ซูมกันตาแตกนะคะยิ่งตรงข้างหลังเนี่ยเป็นกระจกสะท้อนสะท้อนแบบนี้
พี่แจ๊คจ๋าช่วยซูมนิดนึงพี่แบร์เขาไม่ไม่เบาเลยอะ
ฉันดูภาพนี้แล้วดิฉันมีเสียงขึ้นในใจเลยค่ะ

เออแต่ว่านิดนึงละกันนะคะรูปนี้ที่ณเดชน์ลงเขาปิดคอมเมนต์
เออนะคะคนบอกว่าเนี่ยกล้ามากที่ประกบคู่พี่แบร์
แต่เขาได้อยู่นะ ฉันอิจฉายายก้อยเลยอะ
อ่ามีนี่เลยนะคะโฟสกลรัฐเนี่ยบอกนิกกี้ออกมานิกกี้ออกมาอย่าไปอยู่ใกล้เขา
ออกมา นิกกี้บอกเป็นไงโฟนนิกกี้พอตัวไหม หนีไป
เอาอะไรมามั่นก่อนหลายคนถามแบบนี้
สาวก้อยแฟนนิกกี้ก็มาเหมือนกันนะคะอีโมติคอนรูปจุ๊บแบบนี้
ไม่รู้จุ๊บใครอันนี้แซวนะคะไม่รู้ว่าเป็นจุ๊บพี่แบร์หรือว่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก้อยก็จุ๊บเหมือนกัน
ก็ฉันบอกไปแล้วว่าไม่รู้ว่าจ๊อปจุ๊บแบรี่หรือว่าจุ๊บมิกกี้

อืมเอาเป็นว่าถ้ายายาดูอยู่นะคะ มีคอมเมนต์อะไรก็บอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
หรือว่าพี่แบร์อาจจะเปิดให้ยายาคอมเมนต์คนเดียวก็ได้นะ
อ๋อแต่มันไม่มีมันไม่มีฟังก์ชันนั้น